โบแวนด้าก็เลยบอกว่าโอ๊ยสบายใจหายห่วงแล้วจ้า
โอ้โหน้องมะลินี่นะทำหลายอย่างนะเรียนก็
เรียนออนไลน์ด้วยแล้วก็หากิจกรรมทำอยู่บ้านกันด้วยส่วนเรื่องธุรกิจที่ทำทำอยู่ก็ได้รับผล

แต่ก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดนะจ๊ะ

แม่โบก็เลยลองทำน้ำพริกขาย
ปรากฏว่าโอ้โหออเดอร์แน่นมาไม่หยุด
มีรายได้เสริมให้ครอบครัวเป็นอย่างดีเลยจ้า
พี่จ๋าที่ซื้อไปก็โอเคบอกว่าอร่อยมาก

แต่พอเรารู้สึกว่าผลตอบรับกลับมา

น้องมะลิได้ช่วยไหมคะได้ช่วยคุณแม่ไหมเอ่ยน้ำพริก

ค่ะเพราะว่าหนูต้องการอยู่บ้าน
ช่วยคุณแม่ด้วยน่ารักเนาะเป็นกิจกรรมคู่แม่ลูกนะคะ
ส่วนเรื่องชายลึกลับที่ทักแชทมาขอเลี้ยงดูแม่โบ
ตอนนั้นน่ะตอนนี้ลามปามนะคะไปทัก
หาดาราสาวเกรทพระสิตาด้วย

ชายคนดังกล่าวเนี่ยยังยังทักมาอยู่อีกนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะ
แม่โบก็เลยบอกว่าไม่ตอบกลับแล้วดีกว่า
แล้วก็ยืนยันว่าแม่ดูแลตัวเองได้
ไม่ต้องพึ่งเงินใครนะจ๊ะ
เสียจริงที่ที่ส่งข้อความมาว่าเขาคงไม่ได้แบบเฮ้ยจะมาเลี้ยงดูเราจริงหรอกโมว่ามัน
มาในรูปแบบของ โจรโซเชียลมากกว่าล่าสุดก็ทักกลับมาเขาบอกว่าเขาเป็นตัวจริงแต่ในโปรไฟล์ที่ที่ส่งมาตอนแรกเนี่ยมันไม่มีโปรไฟล์ไม่มีตัวตนไง อืมนะคะ ก็ ใช อืม อ่าเดี๋ยวนี้ โจรโซเชียลมา ในหลากหลายรูป่ แบบต้องระมัดระวังกัน

ก็จะไปปอทร้องทุกข์เลยนะคะ